คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องเศร้าของคุณแม่ท่านนี้
สูญเสียลูกชายนะฮะ
สูญเสียลูกชายที่จมน้ำจมท่าในสระแห่งนี้ไปถึงสองคนนะครับ
คือตอนเกิดเหตุคุณแม่ท่านนี้ก็เห็นว่าชาวบ้านไปมุงอยู่
อยู่ริมสะน้ำก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นใครที่จมน้ำจมท่าเสียชีวิต
แต่พอคุณแม่ท่านนี้ไปเดินดูใกล้เอ้านั่นลูกชายของตัวเธอเอง

แล้วก็ความเป็นแม่ก็ร้องไห้เมื่อรู้ว่า
ศพที่จมน้ำไปคือลูกชายของเธอ

ลูกชายคนโตก็เคยจมน้ำตรงนี้เสียชีวิตไปแล้ว
นี่มาลูกชายคนเล็กอีกอายุแปดขวบคือน้องจีรายุ
ก็มาจมน้ำจมท่าเสียชีวิตอยู่ในสระน้ำกลางหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ
ซึ่งเป็นสระน้ำที่ใช้ในการเก็บน้ำ

ที่บ้านเนินมะกอกหมู่สิบสองตำบลดงมรุมอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรีนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งว่ามีคนจมน้ำ
ก็เลยช่วยกันงมหาศพนะครับ
ปรากฏว่าสามารถที่จะงมหาศพจนเจอนำขึ้นมาบนฝั่ง
ผู้เสียชีวิตก็คือน้องจีรายุอายุแปดขวบนะครับ
คือน้องมาเล่นน้ำกับเพื่อนในหมู่บ้าน สามถึงสี่ คน
ขณะที่ทุกคนเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานนะครับ
ปรากฏว่าน้องจิรายุได้จมหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อน
เพื่อนรีบขึ้นจากน้ำแล้วก็วิ่งไปตามผู้ใหญ่

ส่วนผู้เป็นแม่ของน้องจีรายุนะฮะตอนนั้นเพิ่งจะเดินกลับมาจากงานศพ
โดยยังไม่รู้เลยว่าลูกตัวเองจมน้ำอยู่นะครับ
เห็นชาวบ้านเขามุงอะไรอยู่ริมสะน้ำก็เข้าไปมุงดูบ้างนะครับ
มารู้ว่าเด็กที่จมน้ำเป็นลูกของตัวเธอเอง
ผู้เป็นแม่ถึงกับร้องไห้เป็นลมล้มพับแล้วครับ
เพราะว่าสระน้ำแห่งนี้เคยกลืนกินลูกชายของเธอ
ลูกชายคนโตของเธอไปนะฮะ
ปีที่ผ่านมานี้เองลูกชายคนโตจมน้ำที่สระนี้เสียชีวิตนะครับ
แม่บอกว่าความเศร้ายังไม่ทันจางหายเลย
กลับต้องมาสูญเสียน้องเกียร์อายุลูกชายคนเล็กไปอีกหนึ่งคนคุณ
ชาวบ้านโจทย์ขานกันถึงความเฮียนของสระน้ำแห่งนี้นะครับ
หลายคนบอกว่าวิญญาณของพี่ชายน้องจีรายุเนี่ยอาจจะมารอน้องอยู่นะครับ
บางคนบอกว่าเป็นสระน้ำผีสิงหรือไม่ก็อาถรรพ์ผีพราย
ชาวบ้านตอนนี้นะฮะก็กลัวครับก็ระมัดระวัง
ห้ามไม่ให้บุตรหลานมาเล่นที่สระแห่งนี้อีกนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราได้เดินทางไปยังบ้านของ หนูน้อยที่เสียชีวิตนะครับ
ก็ไปพบกับนายยอดเติมทองแล้วก็นางน้อยแก้วแสง
และแม่ของน้องจีรายุซึ่งกำลังจัดพิธีจัดงานศพ
บริเวณหน้าบ้านให้กับน้องจิรายุนะครับ
มีชาวบ้านแล้วก็เพื่อนบ้านรวมถึงญาติมาร่วมงานนะครับ
แล้วก็บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
ซึ่งผู้เป็นแม่ก็บอกกับผู้สิทธิ์ข่าวด้วยน้ำตา

เมื่อรู้ว่าน้องจีรายุจมน้ำจมท่า
ไม่คิดว่าเหตุการณ์เช่นนี้จะมาเกิดกับครอบครัวตนเองซ้ำอีกนะครับ
เมื่อปีที่แล้วตัวของเด็กชายพฤษเติมทองวัยหกขวบ
ซึ่งเป็นพี่ชายของน้องจีรายุก็เสียชีวิตจากการจมน้ำ
ในจุดที่ใกล้กันห่างกันเพียงไม่กี่เมตร
ชาวบ้านเชื่อนะฮะบอกว่าตรงนี้เป็นเพราะอาถรรพ์ต่างนานา

แล้วก็ทางครอบครัวจะประกอบพิธีในการเชิญดวงวิญญาณน้องจิรายุด้วย
ตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ยไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณน้อง
ขึ้นจากสระน้ำแห่งนี้แล้วนะคะ